ไปดูบรรยากาศดีด้วยแล้วก็ไปกินกาแฟ
แต่ว่าร้านนี้ถ้าจะกินกาแฟต้องมองหากังหันลมนะคะคุณผู้ชม
อืมจะได้กินกาแฟแน่นอน
ร้านนี้แหละเดี๋ยวค่อยเงยหน้าขึ้น

โอ้โนค่ะคุณพิศนุโลก พิศนุโลกเหรอ?
ก็มีกังหันลมใหญ่แบบนี้บ้านผมไปไปพิศนุโลกนะ
ร้านนี้ก็มีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นสง่า
ก็คือกังหันลมนี่แหละประดับอยู่หน้าร้านเลย
ส่วนเจ้าของของร้านนี้ก็คือคุณอันหรือว่านายอุรชาผู้พักดี
เล่าให้เราฟังบอกว่าเปิดร้านนี้ประมาณสองปีกว่าแล้วนะคะ
นอกจากสถานที่ของร้านจะแปลกตาแล้วเนี่ยนะคะ
ภายในร้านก็ประดับตกแต่งสวยงาม
แล้วก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มมากมายด้วย
กาแฟชาร้อนชาเย็นน้ำผลไม้ปั่นตามฤดูกาล
อิตาเลียนโซดาก็มีรวมถึงเมนูเครื่องดื่มอีกมากมายกว่า

ตอบโจทย์ทุกความต้องการของกลุ่มทุกกลุ่มเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนความพิเศษเรื่องของกาแฟที่นี่
ซึ่งเบลนมาให้ได้เนื้อได้รสได้กลิ่นที่หอมกลุ่นลงตัว
ไม่เข็มเกินไปไม่อ่อนเกินไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาที่นี่
เขาก็โหวตให้กาแฟร้านนี้เจ๋งจริงนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแล้วค่ะ
ว่านอกจากบรรยากาศภายนอกร้านจะดีแล้ว
ภายในก็น่าสนใจไม่แพ้กัน

เพราะว่าแต่ละมุมเนี่ยก็ตกแต่งแบบบรรยากาศเก๋

เนี่ยมุมน้ำพุน้ำพุก็มี ชอบพื้นที่ชุ่มแฉะแบบนี้มันสบายไง

มันได้ไอน้ำไอละอองสดชื่นดีหรือว่านี่มุมเด็กก็มีนะ

ชั้นบนก็มีวิวให้ชมแบบแปลงนาอะไรสวยงามเห็นไหม

เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศดีแบบนี้นะคะ
ครับเอาล่ะ